คุณผู้ชมนอกเหนือจากมะพร้าวแล้วน้ำพริกเผาเราก็นำเสนอ
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำพริกเผาธรรมดาเราไม่พูดถึงหรอก
นี่ครับน้ำพริกเผาสินห้าเอาไว้

แต่เอาไว้เพื่อเป็นการเตือนใจที่วัดแห่งนี้เลยครับ
เอาเลยเอาเลยนี่น้ำพริกสิริมงคลน้ำพริกศีลห้า
ที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ
ที่นี่วัดนี้เขาดังอยู่แล้วของดีของเด็ดเขามีเยอะเอ้า
ยังไงที่วัดแห่งนี้เขาแจกครับแจกน้ำพริกเผาที่มีชื่อว่าน้ำพริกเผาศิลป์ห้า

ทางวัดเขาทำมาเพื่ออะไรรู้ไหม ช่วยเหลือประชาชน เพื่อ
จริงเพราะหลายคนได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
การได้น้ำพริกไปมันดียังไงรู้ไหมคุณผู้ชม

กับข้าวสวยร้อน

หรือไม่ก็มีแค่ไข่เจียวสัก

ต้องชื่นชมขอบคุณเหล่าบรรดาแม่ครัว

แม่ครัวของทางวัดหลายท่านนะครับมาช่วยกัน
แกะกระเทียมแกะหัวหอมพร้อมตำน้ำพริก

ตำกันแบบสดตำเองกับมือ

โอ้โหแล้วก็บรรจุใส่กระปุกน่ารักที่สุดเลยครับ
ดูดิเขาตำแบบครกหินตำกับมือกว่าจะได้แต่ละครกแต่ละกระปุกอะ
รสชาติเป็นแบบโบราณเลยนะน้องใบตองนะ
เจ้าของไอเดียนี้ก็คือพระครูยะติธรรมนุยุทธ์หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะ

ท่านเนี่ยเป็นเกจิชื่อดังของทางวัดอยู่แล้ว
ท่านเล่าว่าทางวัดสว่างอารมณ์ทำอาหาร

ฟนที่วัดเนี่ยเป็นแฟนรายการ

คือพระอาจารย์แป๊ะท่านแจกไปนะ
น้ำพริกข้าวกล่องน้ำและไข่เค็ม

ครบเซตทานได้เลย ทีนี้ จริง
แต่ท่านเองก็คิดว่านะเอาแจกเป็นข้าวกล่อง
บางทีก็คงจะเบื่อกันนะเนาะเปลี่ยนบ้าง
น้ำพริกเผานี่ให้เป็นกระปุกไปเลย
เอาแบบเป็นกระปุกใหญ่กันไปเลย
แล้วก็ตั้งชื่อว่าน้ำพริกเผาศีลห้า
เพื่อเป็นการระลึกถึงการถือศิลป์ไง
ที่ทุกคนคนทั่วไปควรจะมี
เอาเป็นว่าถ้าคุณกินน้ำพริกเผาคุณจะต้องนึกถึงว่า
วันนี้คุณรักษาศีลห้าแล้วหรือยัง

เราก็ได้ทำทานไปในตัวด้วยเหมือนกันนะคะ

เมนูนี้เป็นเมนูหวาน
เพราะเมนูนี้คือเมนูปลาทูหวานค่ะ

แต่เป็นสูตรดั้งเดิมด้วยนะสูตรโบราณนะ
เขาบอกว่าการันตีความอร่อยเลยเพราะว่า

คุณผู้ชมดูหน้าตาโหดูดิถ้าทีวีมีกลิ่นนะ

นี่ค่ะปลาทูหวานสูตรสมุนไพรดั้งเดิมนะคะ
เราพาไปลองกันถึงจังหวัดสุราธานี
เมนูนี้เป็นฝีมือของคุณนันทนาเชื่อมทอง
ต้องบอกว่าเมนูปลาทูหวานสูตรสมุนไพรของคุณนันทนา

เพราะว่ามันอร่อยยังไงล่ะคุณ
เข้มข้นหอมเครื่องสมุนไพร
เขาใช้เวลานึ่งกว่าสามสิบหกชั่วโมง

โอ้โหออเดอร์กันมาไม่ขาดสายอะค่ะ
รายได้งามมากเลยในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้
คุณนันทนาเจ้าของเขาบอกว่า
เขาเคยเปิดร้านหมูกระทะมาก่อนใช่ไหม
แล้วสถานการณ์โควิดก็เลยทำให้ร้านหมูกระทะเขาปิดตัวลงไป
เขาก็ต้องหาหนทางในการสร้างรายได้ต่อไปค่ะ

เป็นสูตรการทำอาหารแบบดั้งเดิมที่สืบทอดมาจากคุณแม่

เมนูปลาทูหวานสมุนไพร

เขาจะใช้ปลาทูจากอำเภอท่าฉาง

หนุ่มสาวเนื้อมันจะแน่นแล้วมันจะมันค่ะ

ที่อื่นไม่ใช่ว่าไม่อร่อยอร่อยเหมือนกัน
คือจากนั้นก็จะนำไปปรุงด้วยตะไคร้
หอมกระเทียมพริกไทยรากผักชีอะไรต่างแบบนี้

เติมความเปรี้ยวเล็กน้อยด้วยมะขามเปียก
แล้วขึ้นไฟด้วยเตาถ่าน
แล้วก็นึ่งไปเลยอย่างที่บอกสามสิบหกชั่วโมงคุณชนะ
น้องใบตองแบบนี้รสชาติมันน่าจะออกหวานเปรี้ยวนะ

คือเขาบอกเขาเริ่มทำมาได้ประมาณสามสัปดาห์แล้ว

ส่งขายแทบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วอะ
ใครอยากจะทานเมนูปลาทูหวานสูตรสมุนไพรดั้งเดิมนะคุณ
ติดต่อสอบถามไปเลยนี่ช่องทางนี้
ซื้อไปแล้วนะเขาจะแพ็คไปเป็นกล่องแบบนี้

บีบมะนาวซอยหอมซอยพริก ต้นหอม โรยมันลงไป
เรียบร้อย อิ่มนะคะแล้วทานได้หลายมื้อนะครับ
จริงจริงนะคุณใครสนใจไปลองสั่งซื้อกันดูได้
เขามีจัดส่งนะคะทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ